ต้อนรับหมอไก่พอพาทินีค่ะสวัสดีค่ะ

ว่าจะถามนะคะว่ารถว่างไหม

ไปงานบวชพ่อไวพจน์จ้า ยี่สิบเอ็ดมิถุนา ที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอน
วชกันตอนปีนี้ เดี๋ยวนะคะ

หมอไก่นำเลยอะ
แหมหมอไก่เห็นถามคุณชนะว่ารถว่างหรือเปล่า
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องราวของรถถูกไหม

เพราะว่าเมื่อวานแอบเกริ่นไว้ว่า

จะทำรถธรรมดาให้กลายเป็นรถนำโชค

ก็คือเป็นรถใหม่ที่ออกมาจากโชว์รูมเลยเป็นป้ายแดงนะคะ
กับรถเก่าที่เรามีอยู่แล้ว

ก็คือเรื่องของสีรถ

เพราะว่าสีรถเนี่ยเอาทำไมเราถึงต้องพูดเป็นอย่างแรก
เพราะว่าสีรถเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตาก่อน

เขียวสีขาวสีดำอะไรอย่างนี้นะคะ

เราก็ควรจะเลือกสีรถที่เป็นสีมงคลกับดวงชะตา
อ๋ออย่างเช่นค่ะ นะคะ
แต่ว่าคือสีรถที่เป็นมงคลเนี่ย

หลายคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยถูกฉลกกับสีอะไร ค่ะ

ใช่ค่ะแต่คนเราบางทีนานาจิตตัง
บางทีไม่ชอบสิ่งที่มันถูกฉลก

แต่เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงสีที่มันไม่เป็นมงคล
แก่ดวงชะตาของเรา

ได้หมดแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกฉลกกับดวงชะตา
ก็คือมันอาจจะไม่ได้เสริมดวงเรา
แต่ว่าอย่างน้อยควรที่จะหลีกเลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคล
งั้นเราเริ่มกันที่วันแรกคนเกิดวันอาทิตย์
คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะควรจะหลีกเลี่ยงพวกสีโทนฟ้า
ฟ้าน้ำเงินน้ำทะเลหรือว่าเทาออกโทนฟ้า

แล้วสำหรับคนเกิดวันจันทร์ล่ะคะ
คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะควรจะหลีกเลี่ยงพวกสีแดง แดง
จะเป็นแดงเลือดนกแดงเลือดหมูแดงทุกอย่างเลย

รถขาวนะแต่เบาะแดงก็ไม่ได้เหรอคะ

แต่ว่ามันจะไม่ได้มีผลเท่ากับสีรถข้างนอก
แต่ว่าจริงก็คือควรหลีกเลี่ยงจะดีกว่า
แล้วสำหรับคนที่เกิดวันอังคารควรหลีกเลี่ยงสีอะไรคะ
ควรจะหลีกเลี่ยงพวกสีขาวเหลืองแล้วก็ครีม
สีขาวสียอดฮิตเลยนะ
ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงไปใจไปก่อน
แล้วสำหรับวันพุธล่ะคะเห็นว่าต้องแยกเป็นพุธกลางวันกับพุธกลางคืนด้วยเหรอคะหมอไก่
ใช่ค่ะคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน
ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้า
ไปถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

คือพระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตก ใช่ค่ะพุธกลางวันเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงสีชมพู
แต่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรถสีชมพูมันจะมี มีได้ยังไง นะคะ นั่นน่ะสิคะ
ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงพวกของตกแต่งที่มันเป็นสีชมพู

ตตี้อะไรสีชมพงชมพูในรถอะไรอย่างนี้
วันพุธกลางวันก็ต้องหลีกเลี่ยงไปด้วยนะคะ
แล้วสำหรับคนที่เกิดพุธกลางคืนนะคะ
คุณจะหลีกเลี่ยงพวกสีส้ม ส้มน้ำตา

แล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสล่ะคะ

บอกตรงผมเป็นคนเกิดวันพระราชสมดี

แล้วผมอยากจะลองขับรถสีดำ

เพราะมีคนบอกว่าคนเกิดวันพระหัสบดี

สีมืดเทาม่วงดำไม่ได้เลยเหรอคะ หลีกเลี่ยงไปสำหรับ พวกนี้ไม่ได้เลย
คนเกิดวันพฤหัสแล้วคนที่เกิดวันศุกร์อะคะต้องหลีกเลี่ยงสีอะไร ควรจะหลีกเลี่ยงพวก
ออกสีเทาบอลเงินบอลทองอะไรพวกนี้ควรจะหลีกเลี่ยง อ๋อสีสว่างแบบบรอนสว่างสว่างนี้ก็ไม่ได้เลย หลีกเลี่ยงไปนะคะ อะไม่ได้ค่ะ เทาทองอะไรพวกนี้ก็คือควรหลีกเลี่ยงเลย
แล้วคนที่เกิดวันเสาร์ควรหลีกเลี่ยงสีอะไรดีคะ

สีเขียวเลี่ยงไปเลยนะคะ
ก็อันนี้ก็คือแต่ละวันคนหลีกเลี่ยงกันไป

แล้วนอกจากเรื่องของสีมีเรื่องอะไรอีกคะหมอไก่

เราควรจะเลือกเลขที่เป็นเลขสุภเคราะห์นะคะอ่า
เลขสุภเคาะเนี่ยก็จะได้แก่เลขสอง นะคะเลขสี่เลข ห้าเลขหก ค่ะ อ่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเลขเก้าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้มันจะจับคู่เข้าคู่กันง่าย
แต่ว่าเราเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเลขบางเลข

ได้แก่พวกเลขหนึ่งนะคะเลขสาม เลขเจ็ดเลข แปดเลขศูนย์ อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ

คู่แบบคู่ศัตรูคู่ปะทะ

เป็นเลขทะเบียนรถไอ้ที่กลับไปกลับมาไม่ใช่เลขอย่างอื่นนะ

ก็คือจะเป็นเลขที่แนะนำให้ใช้เป็นเลขจำนวนเลขสุภเคราะห์ต่าง
ต่างอย่างที่ขึ้นไปหน้านี้ถ่ายไว้ได้เลย
แล้วสำหรับคนที่จะออกรถใหม่เรามีเลิกในการออกรถไหมคะ อ่านะคะ
เรื่องในการออกรถเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
เพราะว่ารถเราไม่ได้ออกกันทุกวัน
เหมือนกับเวลาคนที่แต่งงานใครก็ดูเลิกใช่ไหมคะ

แต่ถ้าแต่งงานบ่อยก็ดีนะเป็นกำไรชีวิต
มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่
แต่ว่าไอ้เลขพวกนี้แล้วก็รวมไปถึงวันที่จะออกรถ
อันนี้สำคัญรวมไปถึงเรื่องของเวลาด้วยถูกไหมหมอไก่
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถที่จะเลือกเลิกได้
สมมุติว่าต้องออกเลิกออกรถในเดือนนี้
แต่ว่าเผอิญว่ามันไม่ได้จริง

สามารถออกออกรถในวันอื่นก็ได้
แต่ควรที่จะหลีกเลี่ยงการออกรถในวันพุธ อืม
เพราะว่าวันพุธเนี่ยดาวอังคารเนี่ยจะเป็นกาลกินี ค่ะ

ดาวอังคารเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะอยู่แล้ว

ก็จะมีปัญหาว่าเครื่องยนต์ไม่ค่อยดี
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้ใช่
ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูเลิกอย่างนี้ทำยังไงดีคะหมอไก่ อ่านะคะ

สมมุติว่าเราสะดวกวันอาทิตย์

สะดวกก็ได้แต่ว่าขอให้ยกเว้นวันพุธเอาไว้

ใช่ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะไปออกรถ

เช่นในเรื่องของการทำบุญตักบาทในตอนเช้าก็ได้นะคะ
สวดมนต์ไหว้พระสักหน่อยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะแล้วในกรณีคนที่มีรถอยู่แล้วไม่ได้จะออกรถใหม่อะคะ อ่านะคะ

สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือในเรื่องของการตั้งพระแล้วก็การตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์

การตั้งพระในรถเนี่ยก็สำคัญพอกับการตั้งพระในบ้านเลย

เวลาที่เราตั้งพระเนี่ยเราควรที่จะดูเลิกในการตั้งพระด้วย ค่ะ

อย่างในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีเลิกดีนะคะที่สามารถใช้ได้กันทุกคน

นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง
สำหรับเดือนนี้ใช่ไหมคะเดือนมิถุนายนมีฤกษ์ดีที่ทุกคนทุกวันเกิดสามารถออกรถได้ก็คือนี่เลย
มิถุนายนเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง

แล้วอย่างนี้บางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้เลิกออกรถแล้วเราจะต้องมีพระไปไหมคะ
หรือต้องทำพิธีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะมีสิ่งมงคลอยู่ในรถนะ
ค่ะก็คือเลิกนี้เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าใครที่จะออกรถใหม่เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ
หรือว่าถ้าใครที่มีรถเก่าอยู่แล้วนะคะอยากจะตั้งพระเนี่ยก็สามารถใช้เลิกเมื่อสักครู่นี้ได้ อ๋อ

แต่ว่ามีคำถามยอดฮิตว่าพระเนี่ยเวลาที่ตั้งเนี่ยจะตั้งหันหน้าเข้าหรือว่าหันหน้าออกนะคะ
ถ้าสมมติเป็นคุณใบตองคุณใบตองคิดว่าควรจะหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออก

อ่านะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยหันหน้าเข้าเรานะคะ

อย่างบางคนเนี่ยเดี๋ยวฉันไปนั่งรถเพื่อน แล้วเห็นเพื่อนเนี่ยเอาพระเนี่ยหันหน้าออก อ่า

แล้วก็เลยถามเพื่อนว่าเอ๊ะทำไมต้องหันหน้าออก

เอาจริงไหมเอาจริงควรจะตั้งแบบไหนหมอไก่

ให้พระดูแลเราเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอาล่ะใครที่มีรถอยู่ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ขอบคุณหมอไก่มาก
ค่ะ ขอบคุณหมอไก่นะครับ